คุณผู้ชมคะวันนี้มีความคืบหน้านะคะ
เหตุการณ์ที่เด็กหญิงอายุสิบสองปี
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมโทรมที่ร้านขายของ
แล้วคุณพ่อของน้องผู้หญิงผู้เสียหายก็ออกมาให้ข้อมูล
บอกว่ามีอบตพยายามจะมาเป็นคนกลาง
เจรจากลายเกลี่ยจ่ายเงินแล้วก็พูดจาไม่เหมาะสม

แล้วก็บอกว่าคนที่ร่วมก่อเหตุไม่ได้จะมีแค่ห้าคน

เช่นมีผู้ชายคนนึงที่เป็นเพื่อนของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ไปรับน้องผู้หญิงที่เป็นเพื่อนของลูกสาวพ่อ
พาขี่รถจักรยานยนต์มาที่ร้าน

แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นก็ถูกรุมโทรมด้วย
ไม่ใช่ลูกสาวพ่อคนเดียวที่เป็นผู้เสียหาย

ตำรวจสระบุรีควบคุมตัว

ส่งไปสถานพินิษฐ์แล้วเนี่ยคนที่ห้าเพิ่งมาวันนี้

ตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
ต้องส่งไปสถานพินิษฐ์ห้าคนนี้เขาบอกว่า
เขาร่วมกันก่อเหตุแค่ห้าคนจริง
ไม่ได้มีคนอื่นมีส่วนร่วมด้วย
แล้วก็บอกว่าเขาก็รับสารภาพแหละ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองสระบุรี
คุมตัวคนเมื่อสักครู่นี้คนที่ห้านะคะ
ร่วมกันก่อเหตุรุมโทรมเด็กหญิงอายุ สิบสอง
ก็นำตัวไปที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสระบุรี
เพื่อให้สารไต่สวนและพิจารณามีคำสั่งควบคุมตัว
แม่ของเยาวชนรายนี้พามามอบตัวค่ะ
ตั้งแต่เช้านะคะที่คณะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสระบุรี
เยาวชนชายรายนี้หน้าตากังวลมากเดินคอตกเข้ามา
ตั้งแต่ที่สพที่มาศาลก็เดินคอตกก้มหน้ามาเลย
เจ้าหน้าที่ศาลพาเข้าไปในห้องบริเวณด้านหน้าห้องคุมขัง
ก็คุยกับทนายความสักครึ่งชั่วโมงค่ะ
จากนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเชิญตัวไปที่ห้องพิจารณาคดีของศาล
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวทั้งหมดทั้งห้าคนนะคะ
สารมีคำสั่งให้ส่งตัวไปควบคุมตัวที่สถานพินิจคุ้มครองเด็ก

กับเพื่อนอีกสี่คนที่ร่วมกันก่อเหตุ
คนถูกส่งตัวไปก่อนหน้านี้แล้วคนนี้คนที่ห้า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่สามารถสอบปากคำผู้ต้องหาได้

ผู้เสียหายที่เป็นเด็กผู้หญิงวัยสิบสองปียังไม่เสร็จค่ะ
แต่ว่าจากการให้ปากคำเบื้องต้น
เยาวชนชายทั้งห้าคนเขารับสารภาพ

ดังนั้นแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้พบผู้ร่วมกันกระทำความผิดแค่ห้าคน
อันนี้จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งห้าคน

ยังไม่ได้มีการซัดทอดถึงบุคคลอื่น
แต่ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผล
หาความเชื่อมโยงกับคนอื่นนะคะ

ว่าเพื่อนของห้าคนนี้ที่ไปรับน้องผู้หญิง
พาซ้อนรถจักรยานยนต์มาแล้วพาไปที่ร้าน

รวมถึงเด็กชายที่เฝ้าร้านน้องชายเจ้าของร้าน

เนี่ยอีกสองคนนี้เดี๋ยวตำรวจเขาบอกว่าเขาจะขยายผล
เชิญตัวมาสอบปากคำด้วยนะคะ
คดีนี้เป็นคดีทางเพศที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน
ผู้เสียหายก็เป็นเด็กอายุแค่๑๒
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี

ก็เลยไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เพราะเกรงว่าจะไปกระทบต่อจิตใจของผู้เสียหายในระยะยาว
แต่ยืนยันว่าตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ
คดีไหนก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับเพศ แล้วเป็นเด็กเนี่ย ในคดีไหนก็แล้วแต่ผมไม่ได้ระบุว่าคดีไหน วันหนึ่งเขาอายุ ยี่สิบสมมุติ เผอิญไปเปิดคลิปเจอ ของอะไรที่เป็นคลิปดูย้อนหลังก็แล้วแต่ ผมว่า แผลในหัวใจเขาอักเสบขึ้นอีกที
เราต้องคำนึงถึงเหยื่อที่ถูกกระทำ

ทุกคดียืนยันว่ามีมาตรฐาน
สอบสวนหลักฐานถึงใคร เชื่อมโยงถึงใคร
แล้วสามารถเอาเอาความผิดได้ดำเนินคดีหมด
ต้องให้น้องผู้หญิงอีกคนนึงมาแจ้งความด้วยนะ

เพราะว่าที่พ่อของน้องวัยสิบสองที่เป็นคดีอยู่ในขณะนี้เนี่ย
บอกว่าได้คุยกับเพื่อนของน้องที่เป็นเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่ง

ถูกตั้งสามสี่คนใช่ไหมที่ไปรุมโทรมเขาอะ
คือตอนแรกน้องผู้หญิงคนนี้ถูกกล่าวหาว่าเป็นนางนกต่อหรือเปล่า
พาลูกสาวคุณพ่อไปที่ร้านนี้แล้วถูกรุมโทรม
แต่พอคุณพ่อไปคุยกับน้องผู้หญิงอีกคน

แล้วเขาก็ให้ข้อมูลว่า คนก่อเหตุน่าจะแบบเจ็ดคนเลยนะ
เพราะฉะนั้นน้องผู้หญิงคนนี้ต้องมาแจ้งความด้วย

เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่๕คนนี้ที่อยู่ในร้านในวันนั้น

ทีนี้ค่ะทางรองประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นางสุพัชชาสุธิพล
ก็พูดถึงการให้ความช่วยเหลือน้องผู้หญิงผู้เสียหาย

ก็บอกว่าจากการที่ให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
จังหวัดสระบุรีไปตรวจสอบสภาพแวดล้อม
ก็คือที่บ้านของน้องเนี่ยค่อนข้างจะเสื่อมโทรม
ก็เลยเสนอว่าแม่กับน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
อยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบุรีไหม
แต่เบื้องต้นตอนแรกทั้งแม่ทั้งน้องผู้เสียหาย
ยังไม่ยินยอมนะคะบอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับพ่อก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามชี้แจงถึงความเป็นอยู่ที่บ้านพักเด็ก
ว่ามีคนคอยดูแลมีคนคอยอำนวยความสะดวกให้ตลอด
โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาเนี่ยน้องก็จะได้รับการศึกษาด้วย
เพราะว่าตอนนี้น้องอาจจะไม่พร้อมที่จะกลับเข้าเรียนที่โรงเรียนเดิม

ซึ่งถ้าน้องไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็ก
จะประสานไปที่โรงเรียนแล้วให้โรงเรียนส่งครูมาสอนนะคะ
กว่าน้องจะมีความพร้อมแล้วก็กลับไปเรียนได้ตามปกติ
ส่วนของแม่ที่ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร
ก็ประเมินว่าไม่มีความสามารถในการดูแลเลี้ยงดูตามกฎหมาย
เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปคุ้มครองได้
แต่การคุ้มครองก็สามารถดำเนินการได้หลายอย่าง
คือไม่จำเป็นต้องไปแยกแม่แยกลูก
ถึงแม้ว่าแม่จะไม่มีอาชีพไม่สามารถดูแลได้
ก็สามารถให้เด็กย้ายไปอยู่กับญาติ

แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลที่บ้าน
หรือปรับปรุงสภาพแวดล้อมบ้านให้ดีขึ้น
เขามีหลากหลายวิธีในการช่วยเหลือดูแล
ดังนั้นเบื้องต้นนะตอนนี้ทางน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
ทางคุณแม่เจ้าหน้าที่เขาก็เข้าไปดูแลแล้ว

กรณีที่ทั้งสองไม่ไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัว

ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะต้องมีการตกลงกันว่าทางน้องจะเอายังไงดี ครับ
แต่เรื่องนี้ต้องตามต่อเพราะว่าคุณพ่อของน้องผู้เสียหายบอกว่า
เหตุการณ์นี้คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
อาจจะไม่ได้ก่อเหตุเป็นครั้งแรก
โดยเฉพาะพฤติกรรมของเจ้าของร้านนี้
อย่างที่บอกว่าคนเฝ้าร้านที่เป็นน้องชายเจ้าของร้าน
เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วมีการรุมโทรมกันแล้วอะ
นิ่งเฉยไม่ห้ามปรามไม่แจ้งเจ้าหน้าที่
เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เคยเกิดขึ้น
แล้วคนในพื้นที่ให้ข้อมูลกับคุณพ่อของน้องผู้หญิงผู้เสียหายว่า
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเขาไม่เดินผ่านร้านนี้นะ

ในชุมชนเขาเลี่ยงนะเขาเลี่ยงร้านนี้ตลอดไม่กล้าเดินผ่าน
เพราะไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มันจะไปรวมตัวรวมกลุ่มกัน
แล้วยังไงรู้ไหมแซวผู้หญิงทุกคนที่เดินผ่าน อืม
คุณพ่อก็เลยเชื่อว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่การกระทำความผิดครั้งแรก
อยากจะให้ตำรวจขยายผลเพิ่มเติมให้ด้วย
นี่พ่อของน้องบอกว่าต้องย้ายน้องไปอยู่ที่อื่นก่อนนะนะ
เบื้องต้นค่ะทีนี้ทางเพื่อนของพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสองเนี่ย
เขาโพสต์เฟซบุ๊กฝากแจ้งนะครับว่า
พ่อของน้องเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย
ไม่เคยเปิดขอรับความช่วยเหลือบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะฮะ

เพราะว่าพ่อของเด็กโพสต์เกี่ยวกับความเครียดใช่ไหม
เรื่องหน้าที่การงานต้องได้รับผลกระทบการดูแลลูก
หรือว่าครอบครัวอะไรช่วงนี้มีปัญหาหลายอย่างไง
ก็มีบางคนไปทำเป็นเพจ
เหมือนเปิดรับบริจาคอะไรอย่างนี้
ซึ่งยืนยันว่าไม่มีนะไม่มีอย่าไปหลงเชื่อนะครับ